เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวคนไปจับโตเกียว
มอนกันในห้าง นะฮะพารากอนแล้วกันนะ ฮะเพราะว่าคนไปเยอะและมีกระแสข่าวว่าห้างเนี่ยปิดไม่ให้คนเข้า ทางห้างเขาก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาไปดูบรรยากาศโปเกมอน ค่ะ อืม อ้าว
ไทยกันหน่อยนะอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าเรามองด้วยสายตาเปล่าเราไม่เห็นโปเกมอนหรอกคนเนี่ยคนไม่ได้ถือโทรศัพท์ไม่เห็นหรอกนะฮะ มองต้องมองผ่านแอปเท่านั้นนะครับ มองผ่านแอป
นี่คือใจกลางเมืองห้างสรรพสินค้าสยามภารกรนะครับ
เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากก้มหน้าก้มตา
จับโปเกมอนเกมฮิตบนสมาร์ทโฟน
ที่เพิ่งเปิดตัวดาวน์โหลดให้เราคนไทย
ได้เล่นกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ด้วยความที่มีผู้คนจำนวนมากพากันไปที่ห้างแห่งนี้
ทำให้มีกระแสข่าวว่าห้างถึงกับต้องปิด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่พิสูจน์แล้ว

เพราะว่าห้างเขาก็มีเหตุผลแบบนี้
บอกว่าในวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ย

สอง เรื่องของคอนเสิร์ตเขาก็มี

ดังนั้นเขาเลยยอมรับว่าให้รถที่จะเข้ามาจอดในห้างเนี่ย
ขยับขยายไปจอดที่อื่นที่เขาจัดสรรพื้นที่ให้
เพราะว่าไม่งั้นพื้นที่ในจุดจอดรถเต็มเลย
คนก็เลยคิดว่าโอ้ไล่คนออกจากห้างหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับเขามีเหตุผลนะครับ
เกมยอดฮิตที่อาจจะรบกวนผู้อื่นหรือเป็นอันตรายนายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศากรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธชยอมรับครับว่า
ไม่มีอำนาจโดยตรงในการดูแลเรื่องการเล่นเกม
ส่วนการใช้จ่ายเช่นจ่ายเงินซื้อไอเทมต่างในเกม
หากจ่ายผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็เรียกเก็บเงินผ่านระบบบิลลิ่ง
กศธชก็สามารถเข้าไปกำกับดูแลได้
แต่เฉพาะในกรณีเด็กและเยาวชนที่รู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้น

ว่ากสทชก็เตรียมที่จะเรียกเจ้าของลิขสิทธิ์โปเกมอน
ในประเทศไทยไปพูดคุยเหมือนกันนะว่าอย่าปล่อยโปเกมอน
หนึ่งท้องถนน สอง สถานที่สำคัญโรงพยาบาล
สถานที่ราชการต่างด้วยนะครับ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูนะลูกที่เล่นด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการภาคธุรกิจเริ่มออกแคมเปญนี้เกี่ยวข้องกับเกมนะครับ
แจ้งให้ลูกค้าไปรับคู่มือโปเกเด็กซ์
ที่เขาบอกเป็นคู่มือรวบรวมข้อมูลวิธีการเล่นโปเกมอนโกฉบับภาษาไทย
พร้อมออกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับจับโปเกมอนโดยเฉพาะ นะฮะ
ขณะที่ผู้ประกอบธุรกิจโรงภาพยนตร์ที่ออกแคมเปญให้โพสต์ภาพ
พร้อมติดแฮชแท็กเพื่อลุ้นรับตัวชมภาพยนตร์ฟรี
ส่วนธุรกิจร้านอาหารก็ออกแคมเปญแจกบัตรรับประทานอาหารฟรี
มูลค่า สามร้อย บาท หากจับโปเกมอนได้ภายในร้าน
ก็เอามาเป็นร่วมกิจกรรมทางการตลาดไปนะคะตามสถานประกอบการต่างนะคะ ใช่ครับ